ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดหนองคาย
ค่ะนะฮะคนที่เขาบอกว่าฟ้าผ่าแล้วไม่ตายเนี่ยถือว่าดวงแข็งมากนะ
จริง ฟ้าผ่าดิโอ้โห ไม่รอดนะ ผมก็ไม่เคยถูกฟ้าผ่า
ก็ไม่ได้ไปสาบานอะไรไว้เนาะ ช่วงนี้ฝนตกด้วย ไม่ค่อยไม่ออกเลยฮะ ฝนตกอะไรผมไม่ออกไปไหนเลย
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณเขมสอนคุณพรนิพาราชโยธีอายุห้าสิบปีนะครับ
เป็นชาวบ้านอยู่ที่นี่นะครับที่นี่คือบ้านคุยนางขาวตำบล
หนองเกาะกอมนะครับวันนั้นน่ะฝนตกหนัก
กำลังนั่งคุมคนงานก่อสร้างอยู่ที่ม้าหินอ่อนใต้ต้นไม้ตรงนี้เลย
หลังบ้านแล้วกำลังนับเงินจะจ่ายค่าปูนให้กับคนงานผู้ชายคนหนึ่ง
เขาก็ยืนอยู่ใกล้ใกล้กับรถผสมปูนที่ห่างออกไปสักสี่เมตร
ฝนตกปล่อยนะไม่มีลมพัดไม่มีฟ้าร้องอะไรนะ
ฝนยังไม่ตกหนักมากปล่อยนะครับอยู่ดีดี ฟ้าผ่านะ
ฟ้าร้องนะฮะแล้วเขาก็หมดสติไปจำอะไรไม่ได้อืม
คุณพรนิพาเนี่ยหมดสติไปเลยจำอะไรไม่ได้รู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่ง
คือไปอยู่บนรถแล้วญาติจะพาไปโรงพยาบาล รู้สึกตัวมาก็ถามญาติว่าจะไปไหน ค่ะ
ยังไม่ได้จ่ายค่าปูนให้ช่างเลย ญาติบอกว่าเนี่ยถูกฟ้าผ่ากับคนงานเนี่ย
จะพาไปหาหมอ ญาติก็พาไปหาหมอรักษาตัวอยู่สี่วัน
แพทย์ก็อนุญาตให้กลับบ้านได้เหตุเกิดสิบสองกรกฎาคมนะครับ
แล้วปรากฏว่า ร่องรอยที่ถูกฟ้าผ่านะมีเพียงรอยไหม้บริเวณลำคอ
แล้วก็เป็นแผลถลอกรอบคอเท่านั้น
ก็นั่งแลกตังค์กับน้าเขาจะไว้รอจ่ายค่าปูนนะคะ
ทีนี้ก็แลกได้แล้วแต่พอดีพี่เขายืนอยู่ข้างรถอยู่
ที่ปาดหน้าปูนอะเออ
ก็เลยบอกให้เขากลัวมันจะเสียหน้าปูนนะ
ก็บอกให้เขาดึงผ้าใบมาคุมไว้หน่อยนึงกลัวฝนมันจะแรง
งั้น หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวเลย

ไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่รู้สึกตัวแต่รู้สึกตัวอีกทีก็คือกลางทาง
ก็ถามคนที่ขับรถพาไปโรงพยาบาลว่าจะพาไปไหน
เขาบอกว่าจะพาน้าไปโรงพยาบาลว่าโดนฟ้าผ่า
ก็เลยเอามือล้วงเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็นึกถึงหลวงพ่อพระสัย
ก็มือล้วงก็สร้อยติดไปแต่แต่เราคือเราลืมตาแต่มันไม่เห็นอะมันมืด

นะเนี่ยโอ้โห
รอยถลอกจากฟ้าผ่าเนี่ยนะเป็นรอยไหม้เลยนะครับ
คือคุณมณิพาเนี่ยบอกว่าที่ถูกฟ้าผ่าก็คงจะเนี่ยแหละฮะ
สร้อยคอทองคำหนักสองบาทที่สวมอยู่ในวันนั้น
แล้วก็ห้อยนี่ครับหลวงพ่อพระสัยรุ่นแผ่บรมีพิมพ์ชัยวัดเล็กปี สองพันห้าร้อย
คือสร้อยคอทองคำเนี่ยสร้อยทองเนี่ยขาดเลยนะ
แต่องค์หลวงพ่อเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
ยังอยู่ปกติไม่มีรอยไหม้ไม่เสียหายอะไรเลย
ก็เลยเชื่อว่าที่รอดชีวิตมาได้เพราะบารมีของหลวงพ่อพระสัยที่ใส่อยู่นะครับ
ก็เลยคุ้มครองให้รอดปลอดภัยนะครับ
แกคือคือน้าของคุณพรนิพาเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเลยนะ
แล้วก็มองเห็นคุณพรนิพาเนี่ยล้มฟุบลงไปกับโต๊ะม้าหินอ่อนข้างหลังที่คุมคนงานอยู่
ฟุบไปเลยส่วนคนงานผู้ชายที่อยู่ข้างรถปูนอะ
ก็ล้มฟุบไปเหมือนกันพาส่งโรงพยาบาลนะครับ
ที่ตัวของผู้ชายคนงานเนี่ยไม่มีบาดแผลอะไรเลย
แต่ว่าอยู่โรงพยาบาลสองวันก็เสียชีวิต

คือโอ้โหพอชาวบ้านทราบข่าวนี้นะคุณเขียนมาสอน
ปรากฏว่าวันนี้ที่วัดโพชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายฮะ
ซึ่งเป็นวัดที่ชาวบ้านเคารพสัทธามากนะครับ

เพราะว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองก็คือ

คนก็มากราบไหว้กันมาบูชากันนะครับ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคายแล้วก็ชาวลาวด้วย
นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะไปหมดนะครับ
มากราบไหว้หลวงพ่อพระสัยนะครับ
นอกจากนี้ยังเช่าบูชาหลวงพ่อพระสัยรุ่นแผ่บารมีปีสองห้าห้าแปดพิมพ์ชัยวัดเล็ก
เอาแบบของคุณพรนิพาเด๊ะเลย
ชาวบ้านก็เลยบอกว่ารุ่นฟ้าผ่าไม่ตายก็พูดแบบเป็นคำติดปาก

นี่ฮะทางวัดเขาบอกไม่ต้องห่วง

วันนี้เนี่ยเฉพาะวันนี้เนี่ยเป็นหมื่นองค์ที่มีคนเช่าไปนะครับ
คณะกรรมการวัดโพชัยบอกว่าโอ้โหหลังเกิดจากเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าชาวบ้านแล้วไม่ตาย
เพราะว่าห้อยคอหลวงพ่อพระสัยเอาไว้เนี่ยมากันเยอะเลยทีนี้

จริงก็แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่ารอดได้นะ
คนงานเขายังเสียชีวิตแล้วก็มีแผลแค่ที่คอเอง
ก็อาจจะเป็นกระแสของฟ้าของอะไรที่มันลงไปที่สร้อยหรือเปล่า

เพราะดีจริงนะรอดมาแล้วก็เป็นนิดเดียว